มาดูคดีที่มันเป็นลูกคลื่น
จากคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
เข้ารับทราบข้อกล่าวหากรณีที่

จะหนักใจได้ไงทนายตั้มมาดูแลคดีให้
นี่เขาพูดแบบนี้นะนะฮะนายจรินธรรมวัฒนะหรือว่าจินนะครับ
สามีของคุณหนิงปณิตานะครับ ไปกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มครับ
ไปที่สอนอมีนบุรีนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาในคดีที่
นางสาวอิสรินจุธาสุขสวัสดิ์หรือคุณกระติก
แจ้งความดำเนินคดีในข้อหามินประมาทนะครับกรณีที่คุณหนิงปณิตา
แสดงความเห็นบนไอจีของคุณกระติกแล้วก็แซน
หลังได้รับการประกันตัวแล้วก็ถ่ายรูปคู่กันบนรถ
จำได้ใช่ไหมครับรูปนี้ฮะหลังจากนั้นคุณจินก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกระทั่งแซน
แจ้งความดำเนินคดีหมินประมาทที่สนท่าข้ามส่วนกระติกนะครับ
แจ้งความที่สอนอมีนบุรีในคดีเดียวกันสำหรับคดีนี้คุณจินบอกว่าไม่ได้กังวลใจอะไร
เบื้องต้นก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ให้การปฏิเสธ
ขณะที่ทนายตั้มระบุว่าคดีนี้ทั้งแซนแล้วก็กระติกนะ
แจ้งดำเนินคดีข้อหาเดียวกันแต่คนละโรงพัก
หลังรับทราบข้อหาที่สนมีนแล้วก็เข้ายื่นหนังสือ
เรียกร้องความเป็นธรรมไปยังผู้บัญชาการตำรวจนครบานให้รวมเป็นคดีเดียวกัน
ส่วนคู่กรณีอยากจะเจรจาก็ติดต่อทนายตั้มได้โดยตรงครับ
ขอให้รวมสองสำนวนเนี่ยเป็นเป็นคดีเดียวกันนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะไปดูก่อนว่าเขาแจ้งข้อหาอะไรยังไงบ้างนะครับ
เราคาดว่าน่าจะเป็นเป็นเหตุเดียวกันแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถึงบอกว่า
เดี๋ยวต้องเข้าไปให้การกับตำรวจก่อนแล้วก็ไปฟังก่อนว่า
เขาแจ้งข้อหาอะไรยังไงนะครับแต่ว่าที่มีคุณจิน
ได้มีการคอมเมนต์อะไรมันก็น่าจะเป็นโพสต์เดียวกันนะครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเจรจาหรืออะไรก็ให้มาคุยกับผม
มิถุนาหลังยี่สิบสามมิถุนาคนบนเรือเขาบอกว่า
เดี๋ยวเขาจะออกมาเปิดเผยรายละเอียดของของเหตุการณ์
ในคืนวันนั้นฮะ ในคืนวันเกิดเหตุนั่นแหละครับ
ซึ่งแซนบอกว่าอาจจะมีประเด็นน่าสนใจ
จะเป็นอะไรก็รอติดตามก็แล้วกันครับ
ไม่ต้องให้ไปไหนกันเลยนะฮะอืมค่ะ